สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
ในที่สุดชาวลาดพร้าวอุ้ยชาวลาดพร้าวก็ได้นั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสักทีนะคะ
แหมเก๋มากเลยนั่งรถไฟฟ้าไปทำงาน
แต่นั่งรถไฟฟ้าก็ยังต้องดูเรื่องของสภาพอากาศนะคะ
สัปดาห์นี้ฝนเยอะซะด้วย ว้ายและโดยเฉพาะวันนี้ค่ะร่องฝนมาแล้วค่ะ
ขยับเลื่อนต่ำลงมาที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนเรียบร้อยลักษณะแบบนี้ทำให้ฝนแรงขึ้นนะคะ
ในพื้นที่ประเทศไทยและโดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศฝนจะเยอะนิดนึงนะคะ
วันนี้ช่วงเช้าเช้านั่นไงตั้งเขามาแล้วคุณผู้ชมฝนตั้งเขามาแล้วนะคะ
หลังจากนั้นค่ะช่วงเที่ยงสู้กลายเป็นฝนในพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วพอช่วงบ่ายค่ะภาคอีสานก็มาภาคตะวันออกก็มาภาคกลางก็มาภาคเหนือยังคงอยู่
และแถมวันนี้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงขึ้นภาคใต้ก็อยากจะแจมเรื่องฝนด้วยค่ะ
สรุปวันนี้ฝนทั่วไทยนะคะระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มด้วยนะคะ
ระวังหลายอย่างเหลือเกินนะคะและโดยเฉพาะทะเลอันดามันก็ต้องระวังคลื่นสูง
วันนี้ลมมรสุมแรงขึ้นคลื่นก็สูงตามไปด้วยงดกิจกรรมทางน้ำก่อนนะคะ
ดำน้ำอะไรต่างเรือเล็กควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิ ช่วงเช้าเช้า วันนี้ฟ้าครึ้มอากาศร้อนอบอ้าว
แต่พอฝนตกลงมาอากาศเย็นสบายดีขึ้นค่ะ